ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในสังคมออนไลน์ขณะนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสระหว่างเพื่อนบ้าน
ซึ่งผู้โพสต์ได้ถ่ายคลิปบอกเล่าเรื่องราวว่า
ถูกลุงกับป้าที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ย
ด่าซะเละเลยหลังจากที่เขาเข้าไปสอบถาม
ว่าทำไมถึงชอบเอาข้าวของสิ่งของต่างมาวางขวางถนนภายในซอย
แต่ปรากฏว่าถามแค่นี้โดนด่ากลับ

ยืนอยู่หน้าหอพักแล้วก็ชี้หน้าต่อว่าด่าทอ
กล่าวหาว่านุ่มเจ้าของโพสต์ขับรถเร็ว
แล้วก็ถนนมันเป็นพื้นที่สาธารณะ
ฉันจะเอาอะไรไปวางก็ได้
คือเถียงกันนะนะเรื่องของที่วางอยู่บนถนนเนี่ยนะครับ
หากไม่พอใจก็ยกออกเองสิลุงกับป้าบอกแบบนี้
ขณะที่ผู้ชายผู้โพสต์ก็ถามกลับไปว่าเอ้า
ลุงป้าเขาไม่ได้ให้นำมาวางไว้แบบนี้
และตัวผมก็ไม่ได้เป็นคนเอามาวางไว้กลางถนน
ทำไมผมต้องยกออกไปเองด้วยล่ะ
จากนั้นลุงกับป้าก็ด่าทอเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายหลายต่อหลายครั้ง
ก่อนที่เขาจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปนะครับ
ช่วยเหลือเหยื่อจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
พร้อมระบุข้อความว่ามีเรื่องจะปรึกษา

ในซอยแกเมาแล้วก็ชอบเอาเรือ
เอากิ่งไม้มาขวางถนนอ้างว่าคนในซอยเนี่ย
ชอบขับรถผ่านหน้าบ้านแกเร็วปล่อยหมามาแถวบ้านของแกบ้าง
พอเราไปเอากิ่งไม้หรือไปเอาของที่ลุงเขาเอามาขวางถนนออก
ลุงแกก็ด่าตามเลยนะฮะ
คุณลุงแกทำแบบนี้บ่อยครั้งแกเมาบ่อยแกทะเลาะกับเขาไปทั่ว
แกทะเลาะกับเพื่อนบ้านและคนใช้ถนนนี้ไปทั่วเลย
อันนี้ตามมาหาเรื่องที่หอพักผมเลยนะครับเนี่ยลุงกับป้าเนี่ยนะครับเขาก็อธิบายไว้แบบนี้
คลิปนี้ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เห็นว่าลุงกับป้าเป็นฝ่ายผิด
เพราะเอาเรือไปขวางทางถนนเนื่องจากถนนเป็นถนนสาธารณะ
ไม่ควรทำแบบนี้แล้วก็บอกว่าทั้งลุงกับป้าหัวร้อนพอกัน
ห้ามปรามกันเลยมาเที่ยวด่าคนอื่นแบบหยาบคายมาก
ขณะที่บางคนก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า
หากต้องเจอเพื่อนบ้านแบบนี้เป็นใครก็ปวดหัว
แต่ดูจากคลิปแล้วฝ่ายลุงกับป้าเข้าข่ายผิดเต็มนะครับ